การสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จก็อยู่ที่แรงบันดาลใจของตัวนักเตะเองนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจนั้นก็ต้องไปมองที่เยาวชนเป็นหลัก
สโมสรเมืองทองยูเต็ดนะครับเดินทางไปอุ่นเครื่องที่ลาวในตอนนี้
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานพวกเขานั้นเปิดคลินิกสอนฟุตบอลนะครับให้กับเยาวชนลาว
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเป็นนักเตะอาชีพ
ติดตามรายงานได้จากคุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตครับ
ที่ให้พี่ๆนักเตะระดับทีมชาติไทย
มาถ่ายทอดทักษะลูกหนังให้กับเยาวชนชาวลาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
สร้างความประทับใจให้กับเด็กๆเจ้าถิ่น
ที่ได้ฝึกทักษะลูกหนังกับ หก นักเตะกิเลนผยอง
ทั้งสารัชอยู่เย็นธีรทรบุญมาทัน
อดิศรพรหมรัก มงคลทศไกร พีรพัฒน์โนชยา และประสิทธิ์พดุงโชค

เยาวชนลาวอายุระหว่าง เก้าถึงสิบสอง ปีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ก็ได้พื้นฐานฟุตบอลและประสบการณ์ล้ำค่ากลับไป
ด้านลูก้าเลียนสวัสดิ์ลูกครึ่งราวฝรั่งเศส

อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพตามรอยทริสตองโด

ที่มีเชื้อสายฝรั่งเศสเหมือนกัน

จะเป็นแบบพี่ตังครับ ผมจะตั้งใจซ้อมและ และเรียนเอาทักษะของการเตะบอลให้เป็นทีมชาติของสปป.ลาวให้ได้ครับ

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มฝันของเยาวชนลาว
ที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนเขา
ครับก็หลายคนมีทักษะที่ค่อนข้างดี
แล้วก็ ทุกคนก็ ฟังเชื่อฟัง
แล้วก็มีพรแสวงพรสวรรค์ก็ค้ากันไป
ผมว่าหลายคนก็น่าจะเป็นนักเตะที่ดีในอนาคตได้
ส่วนเกมกระชับมิตรระหว่างเมืองทองกับลาวพรีเมียร์ลีกออลสตาร์ช่วงเย็นวันนี้ น่าจะเป็นอีก
หนึ่งความประทับใจที่ชาวลาวจะได้รับจากทัพกิเลนผยอง ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสปป.ลาว